เพราะว่าแฟนของเจชนะทิพย์ก็คือดารา

โอ้โหแขกเหลือผู้ใหญ่ไปกันเต็ม

วัดบางช้างเหนือนะครับอำเภอสามพราน

นะครับซึ่งก็มีคนในวงการฟุตบอลเช่นพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ที่มีคลิปก่อนอันนี้ว่าเจก็ไปเชิญนะครับถึงที่บ้าน
ซึ่งเป็นอดีตกุญสือทีมชาติไทยซึ่งก็เรียกเจมาติดชุดใหญ่นี่แหละนะครับ
ธีรสินแดงดานะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทย

กับซานเฟชเช่ฮิโรชิมานะครับนี่พี่ซิโก้นะครับ
งานนี่แขกเหลือเยอะนะ
แล้วที่ต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหชาวโบ้งชาวบ้านไม่ต้องห่วงนะครับ

ส่วนคนที่ถือหมอนนะครับในขบวนแห่นาค
รอบโบสถ์ก็เป็นทางอนัญญาสงกระสินพี่สาวของเจ
ขณะที่เมพิชนาสาขากรที่คาดว่าตอนแรกจะถือหมอน

ก็มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงร่วมกันรำหน้าสนุกสนานเลย

ชาทิพย์ก็ได้ฉายาว่าชนะสโพนะครับ
แปลว่าผู้แก้วกล้าในหมู่ชนก็จะศึกษาพระธรรมเก้าวัน
ก่อนจะเดินทางกลับญี่ปุ่นในวันที่เก้ามกราคม

กับคอนเซลเดซัปโปโรที่ญี่ปุ่น
ขณะที่เมพิชนาธินะครับก็ต้องถูกสื่อถามอยู่แล้ว
เรื่องของจะมีโอกาสไหมที่จะมีงานมงคล
ก็คืองานแต่งงานนั่นแหละนะครับ บวชก่อนเบียดหรือเปล่า
แต่ว่าสุดท้ายคือมันจบที่เรื่องของการบวชแล้ว
ตอนนี้หลังจากนี้เนี่ยจะแต่งเลยไหมแต่งเมื่อไห
เพราะว่าไปถามเจแล้วเจก็บอกว่าก็ดูอยากจะแต่งแหละ

เมพิชนาธิตอบอย่างไรฟังกันหน่อยครับ ครับ